คุณผู้ชมค่ะไปเติมรอยยิ้มกันนิดนึงก็แล้วกัน
จะบอกว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยการเข้าถึงบทบาทเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากเลยนะคะ
ดูอย่างพี่ธัญญาธัญเรศสิผู้จัดคนสวยของเรา
ต้องมารับบทเป็นแม่เล้า

นี่ต้องรับบทเป็นแม่เราก็เลยเข้าผับไปศึกษาดูงานเลย
แต่แต่แต่แต่งานนี้มีคุณสามีพี่เป๊กสัญชัยไปด้วยไปด้วย

จะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
แจ๊ริมจอ
จัดเต็มไปเลยวัยรุ่น เป็นดาราชา
ว่าจะสบายต้องทำการบ้านให้มันสมบทบาทที่ได้รับ
อย่างพี่ธัญญาล่าสุดรับบทเป็นแม่เล้า
ก็เข้าผับเข้าบาร์ดูงานไปเลยสิคะ

เฮ้ยนักแสดงทั้งนั้นนะคะ
เห็นพี่ย่าโยกเบาไว้ฟอร์มผู้จัดแบบนี้
เพราะมีสามีพี่เป๊กมาตามคุม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาตามดูแลค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
ที่ตามมาไอ้เราก็นึกว่าห่วงภรรยา

แต่ทำไมทำไมเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้ล่ะคะ
ส่วนคนที่แฮปปี้ที่สุดก็สามีคุณเป๊กเนี่ยแหละค่ะ
หูหู ดูสายตาสิคะ
เอ็นดูโอ้ยซูซ่า
บอกไม่ถูกเลยค่ะพี่เป๊กค่ะโอ้โห